ด้วยความที่ของแพงยังอยู่กันที่เรื่องนี้
แต่อันนี้อยากให้คุณผู้ชมดูภาพดูคลิปไปด้วยว่า
เวลาคนที่เขาจะไปส่งของ

จะไปรอบนึงมันต้องเอาให้คุ้มแบบนี้ค่ะครับ
โอ้โหต้องสู้ชีวิตกันแบบนี้หน่อยนะ
เขาบอกน้ำมันแพงก็สู้กลับสิอะ
ขนของขนกันแบบนี้ดีกว่า

คุณผู้ชมนับได้กี่ถุงคะ
นับไม่ไหวนับทันไหมคะครับเนี่ย
เขาบอกเป็นยี่สิบกว่าถุงนะคะที่พี่เขาเนี่ย

ผักเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ดอกไม้
นี่ตอนเขาตอนเขาเรียงของนะ โอ้โหอะสองแล้วนะ

คุณ เดี๋ยวว่าเต็มเต็มอะเออล้นด้านหน้าแน่นอนอะ มาอีกสามค่ะ
สุดได้แค่นี้แฮชแท็กสี่มุมเมือง
โอ้ที่จะนั่งยังไม่มีเลยค่ะพี่คนขี่
หลายคนเห็นตอนแรกเขาบอกว่าพี่เอาจริงพี่ทำคอนเทนต์กันหรือเปล่า
เรียกเรตติ้งไหมนะคะเจ้าของคลิปยืนยันแบบนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์
ส่งแบบนี้จริงบางคนเขาก็เตือนเขาเป็นห่วง
เขาบอกระวังเถอะพี่พี่ขี่ออกไปแบบนี้มันจะเกิดอุบัติเหตุ
มองไม่เห็นทางเลยพี่ของมันบังสายตาพี่หมดน่ะ เนี่ย
ไม่เห็นจริงนะคะข้างหน้ามันอันตรายจริง
หลายคนเขาเลยแนะนำแบบนี้ดีไหมพี่ถ้าพี่จะไปใช้รถพ่วงข้างแทน
รถพ่วงข้างเดี๋ยวมันก็ใหญ่ไงมันไม่สะดวกในการซอกแทรกอีก
พี่เขาบอกต้องสู้ชีวิตแบบนี้ไม่ไหวก็ต้องบอกไหวในยุคน้ำมันแพงในยุคของแพงนะฮะ